ใครที่เป็นนักซิ่งนักบิดคนที่ไม่สนใจไฟแดง
จับจริงตรวจจริงเอาจริงค่ะ
ตำรวจกองบังคับการจราจรได้เปิดโครงการปรับปรุง
และพัฒนาระบบตรวจจับรถฝ่าฟื้นสัญญาณไฟจราจรใหม่
เพื่อเพิ่มความเข้มในมาตรการการดูแลความปลอดภัยบนท้องถนน
แล้วบังคับใช้กฎหมายป้องกันการกระทำความผิด
ลดอุบัติเหตุลดปัญหาการจราจรติดขัด
โครงการนี้เป็นโครงการต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ
แต่วันพรุ่งนี้หนึ่งกันยายนจะมีการจับจริงกันแน่แล้วนะคะ
โดยมีการติดตั้งกล้องเพิ่มเติมอีกเจ็ดจุด
จากเดิมมีอยู่ยี่สิบสามจุด
รวมแล้วก็จะเป็น สามสิบ จุดครอบคลุมทุกพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ
ซึ่งกล้องตัวใหม่นี้จะมีความแม่นยำ

ทำให้ตรวจจับภาพรถที่กระทำความผิดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
มามืดค่ำเนี่ยก็จับภาพได้ชัดเจนเหมือนกันนะคะ
รวมไปถึงถ้าฝนตกฟ้าร้องสภาพอากาศแบบไหน
ก็บันทึกภาพได้คมชัดเช่นเดียวกัน
แล้วก็บันทึกได้ทั้งภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหว
ข้อมูลไว้ไม่น้อยกว่าสองเดือนนะคะ
แต่คุณผู้ชมไม่ต้องตกออกตกใจไป
เขาก็จะบอกแหละมีการตั้งป้ายเตือนในระยะหนึ่งร้อยเมตรและห้าสิบเมตร
ก่อนที่จะถึงจุดตรวจนั้นด้วยนะคะ
ทีนี้ถ้าหากว่าใครทำความผิดนะคะ
ก็จะมีการตรวจสอบข้อมูลด้วยเจ้าหน้าที่ก่อนด้วย
แล้วจากนั้นจึงจะมีการส่งใบสั่งอัตโนมัติ
ไปยังผู้ครอบครองหรือเจ้าของรถภายในเจ็ดวัน
เข้าไปดูข้อมูลตรวจสอบความผิดย้อนหลังได้ด้วยนะคะ
ทีนี้มีข้อมูลค่ะมีสถิติการทดลองตรวจจับ
ช่วงระหว่างวันที่หนึ่งถึงยี่สิบห้าสิงหาคมที่ผ่านมา

ปรากฏว่ามีผู้ฝ่าไฟแดงรวมแล้ว สองหมื่นสองพันสองร้อยหกสิบ ราย
เฉลี่ยวันละแปดร้อยเก้าสิบรายนะคะ
ส่วนจุดที่มีการฝ่าไฟแดงมากที่สุดก็คือแยกรัชดาพระรามสี่นั่นเอง

จริงก็ไม่อยากจะให้ระวังกันเฉพาะช่วงที่มีการจับกันหรอก
ต้องระวังทุกวันเพราะจริงแล้วก็คือเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพ

วังกันด้วยนะครับคนที่ชอบขับรถฝ่าฝืนกฎจราจรนะครับ